คุณผู้ชมครับการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงหรือว่าลอฟเตอร์น้ำจืด
ต้นทุนที่ต่ำแต่ว่าให้กำไรหลายเท่าตัวทีเดียวนะครับ
เขามีวิธีการเลี้ยงอย่างไรให้ได้กำไรมากขนาดนี้
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
กุ้งกล้ามแดงหรือล็อบสเตอร์น้ำจืด
อายุกว่า หนึ่ง ปีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของวสินวโฮรัม
เกษตรกรชาวจังหวัดสาแก้ว

ก่อนจะหันมาปลูกปลามเลี้ยงปลานินทำเกษตรแบบผสมผสาน
หันมาเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
เพราะมองว่ากุ้งกล้ามแดงมีราคาดี
เพราะความต้องการของตลาดเช่นร้านอาหารพัฒนาคาร

ที่ต้องการมากถึงวันละสองตัน

มีปลาตัวไหนมาเทียบเป็นโลเป็นได้ถึงเจ็ดแปดร้อยถึงพัน
มันเนื้อกุ้งราคามัน จูงใจ
ถ้าใครทำได้ช่วงนี้ใครมีกุ้ง
ถ้าขายสักพันสองพันตัวก็เงินหลายแสน
วิธีเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืด
เริ่มจากการเตรียมบ่อสามารถเลี้ยงได้ทั้งบ่อปูน

โดยคำนวณพื้นที่ตารางเมตรละ ห้า ตัว
จากนั้นนำลูกกุ้งลงบ่อแล้วให้อาหารเฉพาะตอนเย็นเท่านั้น
ทั้งนี้ก็เพื่อให้กุ้งได้เข้าไปซ่อนตัวหลบซ่อนตามธรรมชาติค่ะ

กระทั่งกุ้งเริ่มเข้าสู่วัยผสมพันธุ์คือช่วงอายุสี่เดือน
จึงทำการคัดแยกกุ้งตัวผู้ตัวเมียออกจากกัน
ส่วนกุ้งที่ตั้งท้องจะถูกแยกออกมาใส่บ่อฟักในโรงเรือนค่ะ
และเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะในการเลี้ยงกุ้งค่ะ

จะต้องมีการคัดแยกแม่พันธุ์ออกมาใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะ

เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แม่กุ้งกินลูกของตัวเองค่ะ
แล้วระหว่างนี้นะคะในช่วงหนึ่งเดือนก็จะงดให้อาหารกุ้งด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเสีย
ซึ่งจะเกิดผลเสียกับลูกกุ้งที่เกิดมาใหม่ค่ะ

หมั่นสังเกตน้ำในบ่อกุ้งตลอดเวลา

ที่สำคัญเทคนิคการให้อาหารก็ต้องไม่มากหรือน้อยเกินไป

เอามาเลี้ยงที่แรกก็ให้อาหาร

เมื่อตั้งท้องจะให้ลูกกุ้งประมาณ สามร้อย ตัวต่อครั้ง
โดยการขายจะสามารถขายได้สองแบบคือ
ขายพันกุ้ง หากกุ้งอายุ หนึ่ง เดือนจะขายได้ตัวละ สิบสองถึงสิบห้า บาท
แต่ถ้ารอจนกุ้งอายุสี่เดือนเป็นช่วงที่กุ้งพร้อมผสมพันธุ์
จะขายได้ที่คู่ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนกุ้งตัวผู้ถ้ามีมากอายุสี่เดือน
มักจะขายเป็นตัวให้กับพัฒนาคารร้านอาหาร
โดยราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดร้อย บาท
ต้นทุนส่วนใหญ่เป็นค่าอาหารกุ้งที่ตกรอบละแปดร้อยบาทเท่านั้น
ซึ่งสวนทางกับราคาที่ขายในตลาด
ทำให้วสินเตรียมปรับพื้นที่ในสวนปลาม
เพื่อขยายเป็นบ่อกุ้งอีกสองบ่อ
คาดว่าจะสามารถเลี้ยงกุ้งได้อีกประมาณ แปดร้อย ตัว
ทำรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สี่หมื่น บาทภายใน สี่ เดือน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน